ไปถามใครเรื่องของการไปซื้อของในตลาด

โดยเฉพาะเรื่องหมูที่มันไม่หมูแล้วนะ
ใช่มันทะลุไปโลละสองร้อยกว่า
แล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่คือฉลองปีใหม่
มันจะยาวไปจนถึงปีใหม่ไทยสงกรานเลยไหมคุณ?

สำหรับเรื่องของราคาหมูที่มันพุ่งทะยานแบบนี้นะครับ
ดังนั้นทีนี้ฮะอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่ทำให้หมูแพง
รวมถึงมันจะแพงไปถึงเมื่อไหร่และทางแก้จะเป็นยังไง
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ในช่วงเวลาที่เราลำบากเพราะเรื่องโควิด
ลำบากเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้องรายได้มีน้อยลง
ความยากลำบากมันก็ปรากฏอยู่เป็นระยะระยะ
พอมีอะไรมาซ้ำเติมมากระแทกทำให้เรามีรายจ่ายเพิ่มขึ้น

เพราะว่านี่คือช่วงที่ประชาชนยากลำบาก
อย่างเรื่องหมูแพงเนี่ย โอ้โหวันนี้ หนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่กัน
เกือบทุกฉบับ นานนานจะเอาเรื่องราคาหมูแพง
มาพาดหัวกันใหญ่อย่างนี้ หมูพุ่งไม่หยุด
แล้วบอกว่าภาวะ ถ้าถึงตรุษจีนเนี่ย อาจจะกิโลละ
สามร้อย หัวข่าวที่สองบอกว่าแจ้งประชาชน
ให้ทำใจ ราคามันจะพุ่งแบบนี้ไปอีกครึ่งปี
ประเด็นหลังนี่สำคัญฮะ เราเข้าใจนะครับว่า
สินค้าไหนที่มันมีน้อย คนต้องการมากราคามันต้องแพง
ถ้าดูข้อมูลจากกรมประสุทธิ์ ข้อมูลบอกว่า
โดยปกติ ปริมาณหมู ในแต่ละปี จะเลี้ยงกันอยู่ประมาณยี่สิบสองล้านตัว
แต่ในปีหกสี่ที่ผ่านมา หมูลดลงเหลือสิบเก้าล้านตัว
หายไปสามล้านตัว เพราะอะไรล่ะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากสถานการณ์โควิด
มันทำให้ต้นทุนในค่าบริหารจัดการค่าเลี้ยงดูต้นทุนอาหารสัตว์ของหมูเนี่ย
มันแพงขึ้น พอแพงขึ้นเขาทนไม่ไหว

ก็เลี้ยงกันน้อยลงหมูก็หายไปส่วนหนึ่ง
ทีนี้สาเหตุสำคัญ เพิ่งเป็นข่าวเมื่อเช้าเราก็ไม่ค่อยได้รู้มาก่อน
หัวข่าวบอกว่าปิดเงียบมาสามปี หมูเจอหหิวา รายย่อยผวาไม่กล้าเลี้ยง
ข้อมูลนี้มายังไงครับ มาจากสสฝ่ายค้านสสสกลนคร
หลัก คือโรคอหิวา สุกรแต่ต้นตอปัญหามันเกิดจากการบริหารจัดการ
ของภาครัฐ ที่ไม่ยอมรับสาเหตุหลักของปัญหา และดำเนินการแก้ไข
มันทำให้ประเทศไทยสูญเสียสุกรมากไปกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ
นี่ข้อมูลของสสกรุณานะ
การส่งออกผลิตภัณฑ์เนื้อหมู ต่างประเทศไปตรวจพบเชื้อผลิตภัณฑ์เนื้อหมูของไทย
เกษตรกรในประเทศรับรู้การระบาด
นี้ แต่สองคนที่ไม่รู้คือพลเอกประยุทธ์กับรัฐมนตรีเกษตร
อยากจะถามว่าท่านจะรับผิดชอบปัญหานี้ยังไง
ถ้าท่านยอมรับกับปัญหานี้มาตั้งแต่ สามสี่ เดือนที่แล้ว
ปัญหาของเกษตรกรและประชาชน จะไม่หนัก ถึงเพียงนี้
นี่เป็นข้อมูลจากฝ่ายค้าน
ทีนี้นอกจากฟาร์มหมูขนาดใหญ่
ผู้เลี้ยงรายย่อยก็พลอยลดน้อยถอยลงไปด้วย

พอขาดตลาดราคาก็แพงอย่างที่ว่า

เขาไม่ฆ่าเนื้อกันส่วนใหญ่ก็กินหมู

แล้วพอถึงตรุษจีนไม่ต้องห่วงเลยครับ

จะพุ่งไปถึงสามร้อยบาท

นายกสั่งพาณิชย์ให้เร่งแก้
นายกสั่งพาณิชย์ให้เร่งแก้

ซึ่งเขามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้

ว่าได้คุย

ปกติปริมาณหมูขุนในแต่ละปี

เพราะผู้เลี้ยงขาดความมั่นใจ
และแรงจูงใจในการนำข้าว

และต้นทุนค่าบริหารจัดการ
ฟาร์มในภาคคุมระเบิด คุมระบาด

ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไง

จุดขายหมูกิโลกรัมละ

แต่ว่าถึงจะเร็วยังไงเนี่ย
กว่าหมูจะเข้าสู่ระบบได้
กว่าจะออกจากฟาร์มสู่เขียงได้

มันไม่เหมือนผักที่แพงมาก
เราระดมปลูกเดี๋ยวก็ออกมาชดเชย

หมู จะเป็นสินค้ายอดนิยม
ถ้ายังไม่เพียงพออย่างนี้
เตรียมใจรับไว้ได้เลยว่า
อาจจะไปถึงกิโลละสามร้อยบาท
ก็นั่งนึกเล่นดูนะครับว่า
บาทนี่คือ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะ
แปลว่าคนคนหนึ่ง ทำงานทั้งวัน
ได้ค่าจ้างสามร้อยบาท

แล้วไหนยังมีประเด็นอื่น

ร้านหมูกระทะหลายเจ้า
ตอนนี้ขอปรับราคาแล้ว

อันนี้ก็พอเข้าใจได้ครับว่า
หมูแพงเขาก็ต้องปรับราคา

แต่มันก็มีปลามีกุ้งมีไก่

แต่เอาล่ะเขาจะปรับราคา

พอถึงจุดที่หมูลงมาเนี่ย

เพราะว่าโดยธรรมชาติในบ้านเราเนี่ย
สินค้าอะไรที่มันขึ้นราคาไปแล้ว
ต่อให้ต้นทุนลดลงมายังไง
ราคาก็ไปค้างเติ่งอยู่ตรงนั้น

ว่า กรมการค้าภายใน
หรือใครก็ตามที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

ตอนนี้ที่ปรับราคาขึ้นไปเนี่ย

อันนี้ก็ฝากไปถึง กรมการค้าภายใน
ฉะนั้นวันนี้ที่จะสรุปได้ ก็คือว่า
หมูแพงเพราะหมูขาดตลาด

หมูถึงจะออกเข้ามาเพิ่มเติมมาในตลาด

ราคาก็อาจจะปรับลงมา

ให้ทหารเลี้ยงหมูไม่ได้หรอกครับ

ที่เราต้องเผชิญกับปัญหาราคาหมูแพงครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ

ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่กล้าจะซื้อ
เนื้อหมูมาทำเป็นเมนูขายให้กับลูกค้าแล้วเหมือนกัน
เพราะกลัวลูกค้าจะบ่นว่าราคามันแพงนะครับ ค่ะ